ข่าวแรกก็ต้องขอตบมือค่ะ

นางเอกคนนี้เลยค่ะน้องยายาอุรัสยานะคะ

เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองค่ะก็คือว่า

ไปขี่ม้าปกติน้องยายาก็ขี่ม้าอยู่แล้ว

แล้วใบเฟิร์นเป็น เอฟ ซี ยายาด้วย ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนนะเขาไปเจอกันสนิทกันยังไง

เขาเป็นเอฟซีกันเขาเจอกันก็เลยว่างไง
ลองชวนกันไปไปกับคุณเอลลี่อีกคนนึง

มันเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น

ใบเฟิร์นกำลังควบม้าขี่ไปอยู่นั้นคุณผู้ชม

นางหมุนติ้วตีรังกาลาว

เอาไปชมช็อตนี้กันเต็มเลยค่ะ
อ่าคือเห็นแล้วหวาดเสียวแทนเลยใช่ไหมคุณขาจังหวะนั้นบอกเลยเอาข้างหลังลงนะ
ลงหลังลงเห็นภาพอย่างนี้แฟนคลับตกใจมาก

รีบวิ่งปรีไปหาใบเฟิร์นทันทีค่ะ

ไม่น่าเมื่อเช้าฉันสไลด์ฉันสไลด์ไอจีใบเฟิร์นขึ้นมา

ใช่นะคะคือเอาผ้าเช็ดหน้าของตัวเอง

แขนหักหรือเปล่าเนี่ยนะคะงอดูเออหักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นคุณเอลลี่นะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทอีกคนที่ไปขี่ม้าด้วย

ไอนี่กรี๊ดเลยตกใจแทนใบเฟิร์น
ตกใจมาก ตกใจมากตกใจมากตกใจมาก เธอ

น่าสงสารนะ

เป็นผู้จัดการค่ะเขาเรียกกันว่า

แต่ว่าอาการครบสามสิบสองสบายใจได้นะคะ
แต่ที่พูดในคลิปอย่างที่บอกไปขอโทษยายเนี่ย

เป็นผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นค่ะ

ใจหายวาบทันทีค่ะที่ใบเฟิร์นโทรมาหา

วันนี้คุณผู้ชมวันนี้แหละใบเฟิร์น

ใช่โชคดีว่าโฆษณาใช้หน้านะคะ

ว่าโอ้โหปวดใจกับความสนของใบเฟิร์นจริงนะคะ

แบบว่าเขาเรียกอะไร คอยประถมพยาบาลคอยดูแล

ถูกต้องกลัวว่าใบเฟิร์นจะเป็นอะไรไปคุณผู้ชมนะคะ
หลายคนก็เข้าไปชื่นชมน้องยายานะคะ
ประจำสนาม นะคะ ซึ่งล่าสุดเราก็โทรสอบถามใบเฟิร์นนะคะ เป็นไงบ้าง
บอกพี่หนูถ่ายโฆษณาอยู่ตอนนี้โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายงานเสร็จนะคะจะไปเช็คร่างกายนิดนึงนะคะ

ที่ใบเฟิร์นขี่นี่ร้องไงคะ

ร้ายแรงร้ายกาดนี่แม่เอง
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะชวนน้องยายาเพราะน้องยายาจะช่วยดิฉันฉุดขึ้นมา

สุดยอด